ส่วนเรื่องนี้ก็ต้องติดตามเหมือนกันเป็นที่ฮือฮานะคะ

ไปออกงานอีเวนต์แล้วคนสะดุดเอ๊ะ

ถ้าไม่เรื่องร้อนก็ต้องเรื่องรักนะคะ

หลายคนสงสัยวันนี้เธอมีคำตอบค่ะ

ที่มีการโพสต์รูปพร้อมแคปชั่นว่าโสดโปรดจีบ
แต่ก่อนจะถูกขยายความให้เป็นประเด็นนะคะ
เป้ยรีบออกตัวเลยบอกว่าแค่โพสต์ขำเท่านั้นค่ะ

จะผ่านวันครบรอบแต่งงานมาไม่กี่วันนี้นะ

เชื่อว่าที่ผ่านมาเธอทำดีที่สุดแล้วค่ะ
อันนี้เป็นเป็นวิกอะค่ะเป็นวิกเป็นวิกไม่ได้ตัดจริง
เพราะว่าเป้ยมีความเชื่อว่าผมยาวเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนอะไรได้มากกว่า
ลุคเราเวลาแต่งตัวอะไรมันก็ดูง่ายกว่า
ก็คือชอบแห่เล่นอยู่แล้วปกติก็ชอบ
ถ้าเกิดจะรู้ถ้าเกิดรู้นิสัยมันก็จะเป็นคนกวนชอบแห่อยู่แล้วอะค่ะ
ก็โสดจีบได้เหมือนกับว่าเราเหมือนผู้ชายไหม

ก็เหมือนเดิมนะคือลักษณะเรามันเหมือนเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะค่ะ

ทำตัวแบบว่าน่าเบื่ออะไรอย่างนี้พยายามจะไม่ทำตัวให้เป็นอย่างนั้น
ตกอกตกใจก็ว่าแล้วสาวเป้ยเธอผมยาวตลอดเลยนะคะก็ใส่วิกขอเปลี่ยนลุคบ้างนะคะที่บอกว่าโสดโปรดจีบก็แค่แบบว่าคิดว่าตัวเองเป็นแบบเป็นแบบลุคทอมทอมเลยจะมีใครจีบหรือเปล่านะคะช่วงนี้เขายิ่งแบบว่ามีการเปลี่ยนลงเปลี่ยนลุคนะผู้หญิง
แต่ชอบนะที่คุณเป้ยบอกไปว่าจะไม่ทำตัวให้น่าเบื่อเด็ดขาดอย่างนี้แหละมัดใจสามีได้แน่นอนนะคะ
ส่วนเรื่องทายาทคนที่สองนะคุณเป้ยก็อัปเดตนะคะว่าเออก็อยากมีตอนนี้ก็พยายามอยู่ แต่ว่าถ้าไม่มีขอพึ่งทางการแพทย์เลยละกันค่ะคุณ ค่ะ